คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จริงเราก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วนะคะ
แต่ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแดดยังร้อนอยู่เลย
และที่สำคัญหลายพื้นที่ในประเทศไทยน้ำยังไม่ลดเลยนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมยังคงเกิดขึ้นอยู่
พาคุณผู้ชมไปดูที่หนักก่อนเลยละกัน
ที่จังหวัดสะแก้วค่ะอำเภออรัญญประเทศ
จริงเราเคยส่งผู้สื่อข่าวไปรายงานในพื้นที่มาแล้วนะคะ
หลายพื้นที่แม้ว่าจะคลี่คลายสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
แต่พวกหมู่บ้านที่อยู่ติดคลองพรมโหดเนี่ยน้ำยังท่วมขังสูงอย่างที่เห็นอยู่เลย
ตรงนี้คือบ้านท่าข้ามหมู่หนึ่งบ้านวังมนหมู่สี่แล้วก็บ้านโคกสแบงหมู่ห้านะคะ
ระดับน้ำอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านเดินทางกันลำบากมากอะค่ะ
ถึงแม้จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เอาเรือท้องแบนกับรถบรรทุกมาช่วยในการเดินทาง
มันก็ยังไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของชาวบ้านเขาอะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพันเอกเอกพงศ์กริตยาเกียรติชุติ
ผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง
และประธานมูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศ
ก็นำเข้ากล่องแล้วก็น้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัย
นำกำลังพลจิตอาสาไปช่วยทำความสะอาดบ้านเรือนของชาวบ้านหลังน้ำลดด้วย
ก็ต้องไปช่วยกันเก็บกวาดดินโครนเสกซากไม้
แล้วก็ขยะที่ลอยมากับน้ำอะนะคะ ค่ะ
เช่นเดียวกับที่น้ำท่วมเหมือนกัน
อันนี้อยู่ที่โชคชัยค่ะจังหวัดนครราชศรีมา
คือวันนี้พบว่ามวลน้ำที่ล้นมาจากเขื่อนลำพระเพลิงเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ไหลเข้ามาที่ลำน้ำสาขาแล้ว
แล้วก็ไปสู่ที่อำเภอโชคชัยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะมาแบบนี้เลยนะคะ
มวลน้ำเนี่ยไหลลงมาถึงในเขตตำบลท่าอ่าง
ทำให้ประตูระบายน้ำที่ลำละลมก็มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
แต่ว่าการระบายน้ำเป็นไปอย่างช้าค่ะเพราะอะไร
เพราะว่าเนี่ยค่ะเศษวัชพืชแบบนี้เศษขยะเนี่ยค่ะ

โอ้ลอยมาติดกับน้ำแล้วก็ไปไปกีดขวางทางน้ำไหลอะค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมาช่วยกันระบายแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้น้ำไหลได้สะดวก
ชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันนำวัชพืชขึ้นมาจากน้ำเพื่อเปิดทางน้ำไหล
แล้วก็ทำให้น้ำที่ท่วมขังในพื้นที่สามตำบลของอำเภอโชคชัย
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมคุณรัชพรหลังจากปฏิบัติการตรงนี้แล้ว
น้ำในสามอำเภอสามตำบลของอำเภอโชคชัยเนี่ยลดลงเลยนะคะ

ก็คือต้องพยายามเคลียร์ให้น้ำมันสามารถระบายได้สะดวกยิ่งขึ้น

ส่วนที่บ้านหนองยางหมู่หนึ่งในตะบนท่าเกวียนอำเภอโชคชัย
เจ้าหน้าที่อบตด่านเกวียนก็นำทีมงานแล้วก็หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดคอนบุรีใต้นะคะ
ก็นำน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม ยี่สิบแปด หลังคาเรือนค่ะ
ที่น้ำท่วมขังจนไม่สามารถสัญจรเข้าออกไปซื้อสิ่งของต่างๆได้ด้วยนะคะ
ไปดูกันที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตห้ามีการติดตั้งสะพานเหล็กที่ถอดประกอบได้
หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อสะพานแบริ่งอะค่ะขนาดความกว้างสามเมตรยาวสิบสองเมตร
ที่ลำคลองน้ำขาวถนนสายด่านขุนทศหนองแวงไปติดตั้งให้กับชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีการติดตั้งไฟส่องสว่างแบบโซล่าเซลล์ที่ขอบสะพานทั้งสองฝั่งด้วย
จะได้ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลากลางคืน
สะพานแบริ่งนี้เนี่ยทำขึ้นเพื่อทดแทนสะพานเดิมที่ถูกน้ำซ้อจนพังเสียหายไปแล้วทั้งสองฝั่ง
ถนนก็เลยถูกตัดขาดชาวบ้านสัญจรไปไหนไม่ได้เลยนะคะ
ต้องไปใช้ทางเลี่ยงบ้านโนนสะดาวแล้วก็บ้านกลางเป็นทางอ้อมระยะทางตั้งกว่าสามกิโลเมตร
พอสะพานนี้สร้างเสร็จปุ๊บก็นี่แหละค่ะ
ชาวบ้านก็สามารถกลับมาสัญจรได้ตามปกติแล้วนะคะ